ก่อนไปทำกิจกรรมต่างในวันนี้มาตรวจสอบสภาพอากาศ
กันหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้เองก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เนี่ยนะครับ
มาแล้วก็มีการบอกกล่าวกันมาก็คืออากาศเริ่มเย็นครับ
ปกคลุมในบริเวณตอนบนของประเทศไทยนี่คือแผนที่อากาศนะครับตัว เอช นี่คือบริเวณ
ความกดอากาศสูงก็คือตัวการที่เหนียวนำให้ความเย็นจากบริเวณทางตอนบนของประเทศจีน
ค่อยแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนล่างอย่างต่อเนื่อง
ดูอย่างไรว่าหนาวเย็นแค่ไหนดูตัวเลขตรงนี้นะครับ
ถ้าหากเป็นตัวเลข สิบสี่ สิบห้า แผ่มาถึงไทยก็จะทำให้อากาศเย็น
แต่ว่าตอนนี้ไปอยู่ในแถวบริเวณทางตอนล่างของประเทศจีนนะครับ
ส่วนเลขยี่สิบอยู่ในแถวบริเวณทางตอนกลางของประเทศจีน
เลขนี้ถ้าหากมาถึงไทยก็จะมีอากาศหนาวเลยทีเดียวนะครับ
แต่ว่ารักษณะที่เกิดขึ้นก็คือความชันของความกดอากาศที่แผลลงมาค่อนข้างแรง
จึงทำให้กระแสลมเย็นอาจจะแรงเป็นพิเศษในระยะนี้
ดังนั้นต้องดูแลรักษาสุขภาพกันหน่อยเป็นช่วงที่อาจจะมีหลายคนล้มหมอนนอนเสือกันได้นะครับ
ขณะที่สถานการณ์ฝนบริเวณตอนกลางมีการก่อตัวของร่องฝนอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ
ผ่านจากบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้
ลากยาวมาสู่บริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำอีกหนึ่งหย่อมนะครับ
ที่ตอนนี้ไปเคลื่อนตัวอยู่บริเวณกลางอ่าวเบงกอ

จากทั้งสองหย่อมก็จะมีการดูดเอาฝนที่ตกในเมืองไทยก่อนหน้านี้ออกไป
จึงทำให้ฝนในบริเวณตอนกลางของประเทศลดลงนะครับ
ที่สำคัญครับมรสุมตะวันออกตะวันตกเฉียงใต้

ตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดฝนตกหนักก่อนหน้านี้
รวมมาถึงเป็นตัวควบคุมสถานการณ์ฝนตลอดฤดูฝนที่ผ่านมา
ขณะนี้เองเนี่ยนะครับถูกดูดจากหย่อมความกดอากาศต่ำตัวนี้เนี่ยนะครับ
ออกไปบริเวณกลางอ่าวเบงกอ

สถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ภาคกลาง

จะสังเกตว่ายังคงมีประปรายนะครับ

จะค่อยหายไปจากบริเวณพื้นที่ประเทศไทยนะครับ
อาจจะมีอยู่หน่อยแถวบริเวณทางตอนบนของภาคตะวันออกนะครับ
และที่สำคัญถ้าหากเราคำนวณต่อไปในช่วงวันอาทิตย์
ก็จะพบว่ากลุ่มฝนนั้นกลับมาอีกแล้ว
ในบริเวณพื้นที่ทางภาคกลางตอนล่างส่วนพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
ช่วงเช้าอากาศจะค่อนข้างที่จะปลอดโปร่ง
แดดอาจจะแรงเป็นพิเศษแต่ว่าช่วงค่ำช่วงเช้าเนี่ยนะครับเช้าตรู่เนี่ยนะครับ
อาจจะมีเรื่องของหมอกเกิดขึ้นแล้วก็อุณหภูมิอาจจะลดลงต่ำได้นะครับ
ความแตกต่างกันระหว่างอุณหภูมิในช่วงเช้ากับช่วงค่ำแบบนี้

ยังไงช่วงนี้ใครที่จะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง
อยู่ตามจุดต่างที่ต้องเจอกับความแตกต่างของสภาพอากาศ
กลางวันทั้งช่วงเช้าช่วงค่ำ
ควรจะต้องดูแลรักษาสุขภาพเป็นพิเศษหน่อยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ